มาดูความคืบหน้าคดีนี้หน่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่กรุงเทพเราตรงดินแดงประชาสงเคราะห์นั่นแหละ
หลังจากมีกลุ่มแก๊งที่ไปอุ้มนักธุรกิจชาวจีนพร้อมล่ามสาว
และพยายามจะไปรีดไถเงินเขาเป็นสกุลเงินดิจิทัล
ซึ่งถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบออกมาเป็นมูลค่าเงินเนี่ยมันประมาณถึงสิบล้านบาทด้วยกันนะคะ
คือ คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เนี่ยปรากฏว่าก่อนหน้านี้จะมีสี่ผู้ต้องหา
แต่จับได้แล้วเป็นเจ้าหน้าที่ทั้งหมดสามคน
อีกหนึ่งคนก็คือสารวัตรอัพที่หลบหนีไป
แต่เจ้าตัวมีการให้ญาติติดต่อเข้ามานะคะเพื่อขอมอบตัวค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมคือเหตุการณ์เนี่ยอย่างที่บอกค่ะเกิดขึ้นไปนะคะ
ตั้งแต่เกิดมาหลายวันแล้วเจ้าหน้าที่ก็ติดตามตัว
แล้วแน่นอนว่าคนที่ถูกจับไปก็คือตัวในฉีแล้วก็มีล่ามสาวชาวไทย
โดนไปถูกเรียกเงินนะคะเมื่อวันที่สิบมีนาคม
คือหลังจากนั้นเนี่ยล่ามสาวพอเขาถูกปล่อยตัวออกมา
เขาก็เลยไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ไปสู่การจับกลุ่ม
จับกลุ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองทั้งหมดสามราย
มีตั้งแต่ระดับพันธุ์ตำรวจตรีไปจนถึงดาบตำรวจนะคะ
สังกัดกองบังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหนึ่ง
แต่อย่างที่ขวัญบอกว่าหนึ่งนายที่หลบหนีไปก็คือสารวัตรอัพ
หรือพันตำรวจตรีจิรพัฒน์ค่ะ สุดท้ายมีการติดต่อขอมอบตัวค่ะ
ตอนสี่ทุ่มห้าสิบนาทีของวันที่ยี่สิบสี่มีนาคม
พันตำรวจเอกศักยะค่ะแสงวันรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งและชุดสืบสวนค่ะ
พาตัวสารวัตรอัพนะคะมาค่ะแล้วก็มาสอบสวน
แน่นอนว่าเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
ข้อหาร่วมกันกักขังหน่วงเหนียวและร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่น
เป็นเจ้าหน้าที่พนักงานปฏิบัติงานโดยมิชอบ
แฟนสาวค่ะอีกหนึ่งคนก็ถูกสารแขวงดอนเมืองออกหมายจับเหมือนกัน
แฟนสาวถึงโดนเพราะมีเรื่องของการให้ความช่วยเหลือที่พักพิงกับผู้ต้องหา
นำทั้งสองคนมาสอบสวนที่สนดินแดงนะคะ
ญาติเนี่ยมีการติดต่อพาเข้ามอบตัวมาก่อนหน้านี้นะคะ
ทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านบอกว่า
จริงๆมีการติดต่อประสานงานจากพ่อของสารวัตรอัพเนี่ยมาตลอดในช่วงสองวันที่ผ่านมา
สุดท้ายนัดส่งตัวสารวัตรอัพกันที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดชลบุรี
ก่อนที่จะนำตัวมาสอบสวน
อย่างที่บอกว่าแฟนสาวก็ตกเป็นผู้ต้องหาโดนข้อหาเรื่องให้ที่พักพิงไป
ตำรวจเนี่ยหลังจากสอบปากคำแล้วเสร็จเดี๋ยวจะส่งตัวนะคะ
แฟนสาวของสารวัตรอัพเนี่ยไปคุมขังที่สนทุ่งสองห้อง
แล้วก็ยังมีการขอหมายขังต่อสารต่อไปด้วยค่ะ
ก็สรุปสี่นายเป็นเจ้าหน้าที่นะคะ